เรื่องหัวใจของซุปตาสาวคุณอ้ำพัชราภา
หลายคนเนี่ยพยายามจะแซวเห็นถ่ายรูปกับใครก็ไม่ได้เลย
จับจิ้นกันไปหมดเพราะว่ารู้สึกว่านุ่มหล่อ
ข้างแม่เนี่ยมันดูเคมีเข้ากับแม่ได้หมดเลย
หลังจากที่แม่อ้ำเนี่ยโสดสนิทถูกจับตามองเรื่องหนุ่มอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นไฮโซหนุ่มรุ่นน้องน้องนินชะนินนั่นเอง
คือพักหลังเนี่ยหลายคนจับตามองความสนิทสนมของทั้งคู่ค่ะ
โดยเฉพาะทริปที่เขาไปเที่ยวฝรั่งเศส

เก่งมากพลอยพูดได้ยังไงเนี่ย
ล่าสุดค่ะแก๊งเพื่อนสนิทกับไฮโซนินเนี่ยเขาไปเที่ยวด้วยกันแบบชุดใหญ่เลยใช่ไหม
แล้วก็มีภาพคู่แล้วก็ช็อตที่พี่อ้ำเนี่ยขี่หลังช็อตนี้
เหมือนฉากในละครเลยเธอ

หลายคนบอกว่าแต่มันก็ดูน่ารักป่ะเออนะคะ
ขี่หลังระหว่างที่เดินชมเมืองเมืองเขากว้างไงเดินนานก็เมื่อยเหมือนกันนะ
หลายคนก็เลยเชียร์ว่าคู่นี้จะมีการขยิบสถานะอะไรกันหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ค่ะพี่อ้ำคนสวยของเรามาออกงานอีเวนต์
เคลียร์ชัดไปเลยว่าดูปากอ้ำนะคะยังโสด

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไฮโซรุ่นน้องเนี่ยเป็นแค่รุ่นน้องที่สนิทกัน
โดยเฉพาะสนิทกันมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
โอเคค่ะไปกับเพื่อนทุกคนค่ะ
จริงเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าอ้ำเดินชมเมืองตลอดเลย
มีบางที่พี่อ้ำไม่ได้เดินนะครับพี่อ้ำขี่หลัง

โสดสิคะโสดจริงๆโสดจริงๆเลย
ก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า

เคยไปญี่ปุ่นด้วยกันสกีด้วยกันหลายปีที่แล้ว
แปดเก้าปีที่แล้วก็ ไปกันบ่อยแล้วค่ะ
แล้วเขาก็รู้จักกับคนที่อ้ำคุยเมื่อก่อนทุก

ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริง ฟังแบบนี้ก็
ก็ชัดนะว่าสเตตัสคือกระดอกจันทร์ว่าเป็นน้อง
เพราะว่าอะไรเขาก็รู้จักกับคนที่อ้ำเคยคุยมาตั้งหลายคน
แต่ก็ไม่แน่นะก็ในเมื่อก็รู้จักพี่อ้ำมาตั้งหลายปีแล้ว

งานเดียวกันนี้ค่ะพี่อ้ำควงเด็กในสังกัดนะ
เด็กในสังกัดที่ว่านี่สวยกว่าพี่อ้ำแล้วมั้ง
น้องไอสุภาเชน้องเอสุภาชัย
เอามาออกงานด้วยกันเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใคร

แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะน้องอายเอ้ยพี่เอนะคะก็พูดแสดงความยินดี
ที่หนุ่มณเดชน์ขอสาวยายาแต่งงานด้วย
เรียกว่าปลื้มปริ่มหนักมาก

แล้วก็บอกว่าทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ที่วันนี้ที่หลายคนรอคอยมาถึง

ขอฝากบอกแม่แก้วแล้วก็น้องณเดชน์ผ่านสื่อไปเลยว่า
ด้วยนะคะเพราะว่างานใหญ่แบบนี้ไม่ใช่อะไรพี่เอเขาใช้เวลา ตัดชุด ต้องเวอร์มาชาวบ้านช่องเขาเออไปฟังพี่เอหน่อยค่ะ ทำไมอะ อ๋อ ดีใจค่ะดีใจเพราะว่า
น้องทั้งคู่ก็เราก็ลุ้นกันมาสิบกว่าปีนะคะ
ก็ถึงวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนต้องแสดงความยินดีด้วยกันเนี่ยค่ะ
พี่ว่าถึงเวลาแล้วที่น้องทั้งคู่ก็

ก็พี่อาจจะคอยบอกบ้างไงเดี๋ยว
แล้วก็พี่อาก็คอยรับรู้อยู่

ทุกคนก็รู้นิสัยพี่เอนะคะ

เพราะฉะนั้นพี่เออาจจะเป็นหนึ่งในแม่งานก็ได้
ต้องขอเต็มที่เหมือนกัน ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและยังมีอีกหนึ่งข่าวดีที่ต้องอัปเดตกันนะ
เกี่ยวกับอาการป่วยของเอสกันตะพงค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหมดสติแล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เอบอกว่าสัญญาณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าคุณเอสเริ่มตอบสนองซึ่งพี่เอเองก็ได้ส่งกำลังใจพร้อมกับภาวนาขอให้น้องรักของพี่เอคนนี้อาการดีขึ้นโดยเร็ววันค่ะ
พี่เอก็ไปไหว้พระเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไหว้ตลอด
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมตรงนั้นได้
ถามกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการพี่เอสเองเนี่ยค่ะ
ปอยก็บอกว่าตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้น
ค่ะก็ก็ดีใจแล้วก็พี่เอก็อยากให้แบบว่าทุกคนร่วมกัน
แบบว่าอธิษฐานให้พี่เอสฟื้นแบบว่าแข็งแรงเหมือนปกติเร็วอย่างนี้ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้อย่างนี้ค่ะ
พี่เอก็ติดตามข่าวเหมือนกับทุกคนเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปลึก
เพราะว่าบางทีถ้าไปเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวแบบเชื้อโรคหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
พี่เอก็กลัวทุกอย่างอย่างนี้ค่ะ อืมยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจนะส่งแรงใจให้กับครอบครัว
คนที่ใช้คำว่าสวยได้สิ้น เปลืองมากจริงๆ ซึ่งใน งานนี้คุณผู้ชมค่ะแม่เป้ยเนี่ยได้พูดถึงคำชมจากชาวเน็ตที่เขาชื่นชมว่าคุณเป้ยเนี่ยเป็นภรรยาที่สุดแสนจะน่ารักเป็นทีมหลังบ้านที่คอย support สามีถึงแม้ว่าครั้งนี้สามีจะสอบตกในการเลือกตั้งครั้ง ล่าสุดก็ตามค่ะ โอ้โ ฮสวยจังอืม

เพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาตั้งใจแล้วก็เขาไฝฝันไว้
เราก็เป็นภรรยาที่คอย support เขาอะเนาะ
ถ้าเกิดเขาเลือกที่แบบเขาอยากจะเข้ามาทำงานทางด้านนี้แล้ว
เราในฐานะภรรยาแล้วก็สนับสนุน
จริงเรื่องกำลังใจเขารู้อยู่แล้วอะค่ะว่า
เพราะว่าการที่เราแบบไปกับเขาในทุกพื้นที่เราก็ไปมาหมด
เคียงข้างเขาตลอดเวลาช่วยช่วยเหลือเขาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
ตรงนี้เขาน่าจะเห็นมากกว่า คงดีกว่ามากกว่าคำพูด
เป็นทั้งคุณแม่ที่เพอร์เฟค
เมื่อกี้ตอนตัดภาพไปที่คุณเป้ยพวกเราสามคนนั่งตาลอยกันเลยแบบ

เห็นลูกสองแล้วนะเธอเห็นภาพในแล้วน่าเอ็นดูคุณผู้ชมนะคะ
จากข่าวเห็นไหมคุณเป้ยอากาศร้อนนั่งซ้อนมอไซค์คุณสามี
คุณผู้ชมใช่เนี่ยขนาดเขาลูกสองนั่งซ้อน
ท้ายมอเตอร์ไซค์สามียังสวยฉ่ำขนาดนี้ ตัดภาพมา